ขอเชิญครับคุณเขียนมาสอน มาเรื่องเข้ค่ะเข้จริงเข้เป็นค่ะ
ทีแรกผมเห็นผมเอ๊ะมันจริงหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า
ไปดูม้าคือให้ไปดูภาพกันก่อนว่ามันใช่จราเข้หรือเปล่า
ฝากเตือนทุกคนนะลงเล่นน้ำระวังกันมาก
ทะเลทุกหาดมันเชื่อมต่อกันนะ

บอกว่าเห็นในหาดในทรอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็อยู่อย่างนี้ แต่มันก็ตัวไม่ใหญ่มากใช่ไหม
มันดูไกลไงในมุมนี้ ไปใกล้มันอาจจะใหญ่กว่านี้
เนี่ยค่ะก็เลยต้องตรวจสอบว่าตกลงเป็นจราเข้จริงไหม

ตลอดทั้งวันทั้งคืนค่ะนายนิคมสุขสวัสดิ
เชี่ยวชาญการจับจราเข้ศูนย์ป้องกันและปราบรามประมง
น้ำจืดภาคใต้จังหวัดสุราธานี
เขาเรียกกันว่าไกรทองลุ่มน้ำปีลุ่มน้ำตาปี
ไกรทองกลุ่มนี้เนี่ยก็ไปถึงชายหาดในหานนะคะ
ก็วางแผนในการจับจราเข้ร่วมกับทีมเทศบาลตำบลราวัยนะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดที่สังเกตการณ์ก็บอกว่าเขาเห็นนะคะ
จราเข้ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ
ใกล้กับโขดหินด้านซ้ายของหาดในหาน
ก็วางแผนจะเอาอวนล้อมแล้วก็ต้อนจราเข้เข้าฝั่ง
แต่ถ้าหากว่าจราเข้ว่ายย้อนออกไปในทะเลก็จะไปติดกับอวน
คือเอาอวนล้อมเอาไว้แล้วก็ดันไปตรงโขดหิน

แต่พอเจ้าหน้าที่ฝากกระแสคลื่นไปที่จุดที่เห็นว่ามีจราเข้ลอยตัวอยู่เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามันไม่ไหว้ออกไปนะมันดำแล้วมันหายไปเลย

มันดำน้ำหายไปเลยแล้วก็ค้นหากันต่อแบบสามชั่วโมงอะค่ะ
ก็เข้าไปใกล้มันไม่ได้ก็ไม่เจอ
จราเข้ตัวนี้มันแรงดีนะคะ
เขาบอกว่าไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้ต้อนเข้าฝั่งด้วยอวนก็ไม่ได้
พอจราเข้เห็นแสงไฟมันมุดลงน้ำเลย
แล้วคลื่นแรงด้วยค่ะอวนก็มันใช้ยาก
เขาก็เลยปรับแผนใหม่ดีกว่าไปใช้อุปกรณ์อื่น
เดี๋ยวประเมินกันอีกครั้งหนึ่งว่าใช้อุปกรณ์อะไรดี
ก็เขาคาดว่าอยากจะใช้วิธีกดดันจราเข้ให้อ่อนแรงก่อน
แล้วก็ประชิดตัวแล้วก็จับมัน
ครับ เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเจอซากปลาขนาดใหญ่ที่มีร่องรอยการถูกกัดนะคะ
แล้วรอยกัดเนี่ยมันคล้ายกับรอยฟันจราเข้เลยนะคะ
คือซากปลาเนี่ยคลื่นซัดลอยมาเกยชายหาดเนี่ยตัวเนี้ย
ก็เลยคาดว่าเนี่ยก็จราเข้จริงนี่แหละครับ
ก็ตลอดทั้งวันวันนี้ยังทำตามแผนไม่ได้เลยอะค่ะ
คลื่นลมมันแรงมากนะคะไม่สามารถนำเรือออกไปได้ก็ต้องเปลี่ยนแผนกันใหม่อีกนะคะ
ล่าสุดนายอรุณโสลดนายกเทศบาลตำบลราวัยเขาบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
ใช้รถตักขุดทราย ทำเป็นร่องน้ำเชื่อมต่อจากประตูระบายน้ำ
หนองน้ำในหานกับทะเลแล้วก็ล่อจราเข้เข้ามาตรงนี้
แล้วก็จับตัว เพราะคาดว่าจราเข้จะพยายามไหว้เข้าฝั่งหาที่หลบตอนค่ำๆอะค่ะ
เพราะว่ามันน่าจะเหนื่อยแล้วล่ะอ่อนแรงแล้วล่ะไหว้โต้คลื่นตลอดแบบหนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ยค่ะ ครับ
จราเข้ก็พบว่ายังไหว้อยู่ทุกสิบห้านาทียังมองเห็นอยู่นะคะ
ผุดดำไหว้อยู่แบบนี้ทุกสิบห้านาทีก็จะโผล่มา
ก็อยู่ห่างจากชายฝั่งใกล้จุดร่องน้ำที่ขุดไปประมาณสักร้อยเมตรได้เขาขุดแบบเนี้ย
เพราะว่ามันต้องมีช่วงเวลาที่มาอยู่บนบกบ้าง

ก็ระวังนะฮะทะเลช่วงนี้ตรงแถวนั้นนะ
ความจริงก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมันด้วยนะสัตว์ทะเล